เมื่อวานนี้ที่บ้านเกิดของคุณคิวก็มีการจัดงานชาปนกิจศพ
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะช่วงเย็นวันนี้ที่วัดท่าเคียนจังหวัดสงขลา
เพื่อส่งนักร้องหนุ่มคิวภูริวัฒน์ที่ตัดสินใจจบชีวิตด้วยตัวเองค่ะ

ที่ถือว่าเป็นลมหลายต่อหลายครั้งเลย

ก็มีเพียงญาติพี่น้องเพื่อนนักร้องนักดนตรีที่อยู่วงเดียวกัน
แล้วก็เพื่อนวงอื่นนะคะมาร่วมกันไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

แล้วก็เพื่อนมาร่วมร้องเพลงห้องนอน
ซึ่งเป็นเพลงดังเพลงฮิตของคุณคิวค่ะ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้ายค่ะ
ค่ะก็บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความใจด้วยนะคะ
จริงก็ได้เคยสัมภาษณ์คุณคิวมาก่อนเหมือนกันนะคะ